แต่โซนนี้มาถึงเพราะมันยังมีตัวตายตัวแทน

ก็ว่ากัน

ยเห็นหรือเคยได้ยินเปรตบ้างเอา

ซื้อของแล้วจังหวะจะเดินข้ามถนนกลับ

ว่าฉันได้ยินเสียงนกแสกร้อง
ฉันเห็นเปรตฉันได้ยินเสียงเปรตร้องโห
หวนเดินกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่
ทั่วบ้านแล้วก็มาประสบอุบั

ซึ่งเนี่ยทางด้านญาติญาติก็นำร่างมา

ร่วมงานด้วยนะคะนางประนอมธรรม

บอกว่านางสาวจงจิตเล่า
ให้เธอฟังแบบนี้ค่ะ
เสียงเปตีสองนี่น่ะ ตีสอง ห้องรอบบ้านเลย แล้วก็มีเสียงย่างใบไม้ขบเก็บขบเก็บแล้วก็ห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ก็อิดอิดอิดอิดอีก โอ้ลูกลูกบด ห้อง รอบบ้าน อ๋อ ครับ ทีมข่าวเรา

หาพระแล้วทีมข่าวเราก็

ยานนาวาค่ะท่านก็พูดถึงเรื่องเปรตนะ

ทางพุทธศาสนาจริงเลยเนี่ย
เปรตมีจริงแล้วก็ปรากฏอยู่ในพระไตรปีดกด้วย
เขาบอกว่าเปรตมีสี่ลักษณะด้วยกันคุณผู้ชม
คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้จากอาหารและผลบุญของมนุษย์หรือว่าญาติญาติให้
คือเปรตที่อดหยากทุกข์จากความหิวโหยอยู่เป็นนิด
คือเปรตที่ถูกไฟเผาให้เล่าร้อนอยู่เสมอ
ให้ร้อนรุ่มอะนะคะแบบร้อนแบบเหมือนแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยอะ

และสี่ก็คือเปรตพวกอสุรกายนะคะ
นี่เราก็พยายามจินตนาการมาว่าเปรตมันคงตัวแบบนี้แหละ

และการปรากฏตัวของเปรตมาในรูปเสียงร้องหวีดหวิว

มันก็ขึ้นอยู่กับเวรกับกรรมกับบุญที่บางคนทำมาว่าจะเห็นหรือไม่เห็น
ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีเปรตมาปรากฏ นะ
มีเปรตมาปรากฏให้พระมหาโมคลนะได้เห็นที่เขาคิชกูฏบ้าง
แล้วก็ปรากฏเสียงร้องหวีด
ร้องในความหิวโหยทุกข์ทรมานให้พระเจ้าพิมพิสารได้ฟัง

ไม่มีหรอกที่จะมาเอาชีวิตคนอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี

ได้แต่วัดนี้ใช้คำว่าขอร้องขอร้องอย่าเพิ่ง
เพราะว่าตอนนี้ไม่สะดวกจะทำศพให้จริง
ติดป้ายไปเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูป้ายข้อความหน่อยเนี่ยค่ะ
ห้ามตายปิดเมนชั่วคราว อ่าอย่างน้อยก็ดีที่บอกว่าห้ามตายชั่วคราว
เพาะปริดเจ็ดวันด้วยกันเออ
ป่องอำเภอเมืองเลยค่ะชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาก็เลยเอ๊ะถ่ายรูป
ไปลงในโลกโซเชียลมีเดียดีกว่านะคะ
มันดูแปลกดีนะคะทีมข่าวของเราเห็นแล้วลงพื้นที่ไปดูซิ
มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะเป็นภาพนี้มีจริงนะคะที่วัดศรีสุทธาวาส

ไปถามพระในวัดนะคะ พระมหาจักรพลสิริธโรค่ะ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
บอกว่าก็ได้รับคำตอบแบบนี้นะ
ตอนนี้ทางวัดมีงานประชุมพระสังคาธิการมีการตรวจธรรมสนามหลวง
ธรรมศึกษาชั้นตรีก็คือมีธุระอยู่นั่นเอง
จะมีคนมาเยอะจะมีพระสงฆ์มาร่วมงานเยอะสักประมาณหกร้อยรูป

วัดต้องการพื้นที่ก็เลยไม่พร้อมที่จะเผาศพในช่วงเวลานี้

สรุปนะคะวัดเนี่ยไม่ได้สั่งห้ามตายแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขียนเล่น

หลังเสร็จพิธีประชุมต่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ทางวัดก็จะเปิดรับเผาศพเหมือนเดิม
ย้ำว่าไม่ได้เป็นการห้ามตายนะคะแต่แค่ไม่พร้อมจัดงานศพให้